แล้วมาร้องเพลงเชียร์ไปด้วยกัน

มาประจันหน้าประกาศศักดากัน

ชั้นสี่จังหวัดนครราชศรีมา
ในวันที่ สิบเอ็ด สิบสาม และ